มีสุนัขพันธ์ผสมไทยพิษบูค่ะชื่อว่าเจ้าโคล่า
มันขย่ำหัวเด็กเด็กผู้หญิงอายุแปดขวบก็นั่งเล่นเหมือนเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ในบ้านนะคะ
คือน้องเนี่ยแผลเวอะหวะเลยนะคะที่ศีรษะนะคะ
แต่ว่าคนในครอบครัวบอกว่าสงสัยน้องคงเล่นสเก็ตบอร์ด
แล้วแบบมันกระเด็นไปโดนหางโดนตัวเจ้าโคล่าหรือเปล่า

ปล่อยเด็กตัวเล็กเอาไว้กับสุนัขที่แบบตัวใหญ่หน่อย
มันต้องไปดูที่หมามากกว่าดูเรื่องว่าเด็กไปทำอะไรให้หมากัด
เนี่ยกู้ชีพโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีเขาก็ไปตรวจสอบนะคะ
น้องอายุแค่แปดขวบนะคะเป็นเด็กผู้หญิงด้วย
ก็ที่ศีรษะมีบาดแผลที่มือที่อะไร
เพราะน้องเขาเอามือดันปัดป้องอะค่ะพยายามจะแบบดันหมาออกไปอะ

บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
เด็กหญิงอภิชาดาอายุแปดขวบค่ะ
น้องก็นั่งเนื้อตัวแบบเปียกชุ่มไปด้วยเลือดน่าสงสารมาก
ที่หัวมีแผลถูกหมากัดยาวสักสองเซน
แล้วก็มีสี่เซนด้วยอีกสองจุด
ที่นิ้วมือที่อะไรถลอกปอกเปลือกไปหมด
ปฐมพยาบาลแล้วก็ถามน้องอะนะคะน้องบอกว่า
น้องเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
เจ้าโคล่าสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้นอนอยู่ข้างกันนี่แหละ

น้องก็เลยเอามือปัดป้องนะคะ
แล้วก็ร้องเรียกพ่อกับพี่ที่นอนอยู่ในบ้านให้ออกมาช่วย
ก็เลยช่วยแยกเจ้าโคล่าออกไปได้
แต่หนูไม่ได้แยะหนูไม่ได้เข้าไปแห่ไปอะไรมันใช่ไหมลูก ไม่หนูนั่งอยู่เฉย เนี่ยก็น้องก็ยืนยันแล้วว่าน้องก็เล่นของน้องอยู่เฉย

อะไรกับเจ้าโคล่ามันเลย มันมาขย่ำน้องเลยนะคะ
คุณพ่อของน้องค่ะนายวิรัติคำพันธ์อายุสามสิบเก้า
พ่อบอกว่าพ่อก็นอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงลูกสาวร้องให้ช่วย
แล้วก็ได้ยินเสียงสุนัขขู่แล้วก็เห่าเสียงดังมาก
ก็เลยรีบวิ่งออกมาดูเห็นเลยว่าลูกสาวกำลังโดนเจ้าโคล่า
สุนัขที่เลี้ยงไว้ขย่ำเขาที่หัวนะคะก็เลยรีบไปช่วย
แล้วก็จับเจ้าโคล่าไปขังเอาไว้ในบ้าน
คุณพ่อบอกว่าเจ้าโคล่าเป็นสุนัขของเพื่อนที่ฝากเลี้ยงเอาไว้
เจ้าของตายไงก็เลยสงสารเอามาเลี้ยงต่ออายุสิบปีแล้ว
ปกติโคล่าจะอยู่แต่ในบ้าน เนี่ยนะคะก็เหตุการณ์นี้คุณพ่อบอกเองนะ
บอกว่าสงสัยลูกพ่อคงเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วพลาดมั้ง
ล้อสเก็ตไปทับขาไปทับหางเจ้าโคล่าจนมันเจ็บหรือเปล่า
มันคงตกใจก็เลยมากัดลูกสาว
พ่อบอกปกติมันไม่เคยกัดใครเลย
แต่คุณพ่อคงต้องดูแลมากขึ้นแล้วล่ะ
นี่โชคดีที่น้องไม่เป็นอะไรมากกว่านี้นะ